ไปดูอีกเรื่องดีกว่าค่ะสำหรับหนุ่มนักร้องคนนี้
มีดีที่หน้าตาแล้วก็เสียงเพราะด้วยนะคะสำหรับครูเต้ย
แฟนคลับเขาเยอะจริงครูเต้ยอภิวัตนั่นเองค่ะ
หลายคนได้ติดตามข่าวกันไปก่อนหน้านี้แล้ว
สำหรับกรณีเรื่องราวที่มีคนออกมาแฉประเด็นการคบซ้อนกับอดีตแฟนสาว

รวมไปถึงยังถูกสาวต่อความไปถึงเรื่องที่หลายคน
สงสัยว่าครูเต้ยเนี่ยรับงานร้องเพลงวันหนึ่งหลายงานนะคะ
แล้วเอาเวลาไหนไปทำแผนการเรียนการสอนเหรอ
เนื่องจากว่าครูเต้ยเป็นครูสอนวิชาดนตรีระดับประถม
ที่โรงเรียนหนึ่งแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ล่าสุดค่ะครูเต้ยก็ออกมาเคลียร์ทุกอย่างด้วยตัวเอง

กระทบกับงานราชการที่เจ้าตัวทำอยู่เหมือนกัน
ซึ่งก็ได้เข้าไปชี้แจงกับผู้บังคับบัญชาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องครบซ้อนจนบานปลายไปถึงขั้นฟ้องร้องตอนนี้
ให้ผู้ใหญ่เป็นคนจัดการทั้งหมดค่ะ
ทางบริษัทเราบริหารเวลาได้
ทุกอย่างลงตัวครับไม่มีผลกระทบต่อต่องานครับ
ทุกอย่างคือบริหารเวลาได้
คอนเสิร์ตใช่ไหมครับเราก็เล่นหลังเวลาราชการอยู่แล้วครับ
ยังสอนครับก็รอเปิดเทอมก็กลับไปสอนปกติครับ
คือเราไม่ได้เป็นแต่ว่าคนก็พยายามจุดประเด็น
แล้วก็พยายามสร้างเรื่องให้เราเป็นในสิ่งที่เราไม่ได้เป็นครับ

คนที่ด่าเราเขาก็ด่าสนุกปากครับ
คือเขาไม่ได้รู้หรอกว่าเราเป็นยังไงครับ
เรื่องเรื่องตัวนี้คือก็ยืนยันว่าไม่ได้ครบซ้อนครับ
เวลาเป็นคนสาธารณะแล้วนะคะ
เรื่องส่วนตัวไม่มีอยู่จริงแล้ว
ก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะคะ